เอาเลยเพราะว่าฉันมีกระทงอยู่แล้ว

หน่อยลอยลอยกระทงลอยลอยกระทง

ลอยลอยแล้วลอยแล้วไม่เสียเวลา

กระทงไปแล้วกระทงไปแล้ว บ๊ายบาย

กระทงไปแล้วแต่กระเทยยังอยู่นะคะ
พร้อมกับข่าวบันเทิงวันนี้โอ้โหเชอรี่แน่นเลย
เลยว่ากระเทยไม่ต้องไปกับกระทงอยู่กันตรงนี้แหละคุณผู้ชมนะ
ลอยได้ด้วย เห็นพวกเราสีสันจัดเต็มแบบนี้แล้ว
บันเทิงไทยรัฐสวยกันขนาดนี้แล้ว
วงการบันเทิงไม่มีแผ่วเหมือนกันค่ะ
จริงโซเชียลเดือดมาก

ค่ะจะมีใครสวยใครปังขนาดไหนนะคะ
มาเริ่มกันที่สาวสวยคนแรกเลยดีกว่า

ส สองพันยี่สิบสอง เกรซกาญจน์เกล้านั่นเอง โอ้โห

ลอยกระทงปีนี้เกรสเขามาแปลกมาในทีมนางนพมาศจากวัดเมตาเวิร์สค่ะ

ดูความจัดเต็มของเขาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เสื้อผ้าเมคอัพบ่งบอกถึงการลอยกระทงในยุคใหม่เลย
แล้วก็ไม่ได้มาแบบเป็นภาพนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ
ทีมกราฟิกของชีเกรสเขาก็เลิศค่ะ
ทำดีจนเพื่อนเริ่มมาแซวแล้วบอกว่าเปิดมาดีขนาดนี้

เรื่องคอนเทนต์คือชีเกรสไม่ยอมใครเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเกรสปังแล้วเก๋แล้วใช่ไหม
เออนี่ สวยไหม สวยมาก ผมอะ ปัดเป๋เก๋ใจ
มาต่อกันที่สายนางงามไม่มีเธอไม่ได้จริงๆปีนี้อิงฟ้าวราหะ สวยมาก
ชุดไทยประยุกต์สีแดงถือกระทงที่แบบว่าอุ๊ยเราแทบไม่ได้โฟกัสกระทงเลยนะ
คือแบบว่าความสวยของพี่อิงฟ้าแล้วดูโชว์เอวเป็นไง
ตามต่อกันมาสาวสวยอีกเวทีค่ะแอนนาเสืองามเอี่ยมนี่ สวยมาก
น้องมาในชุดที่มีชื่อว่าจารุนารีเทวีศรีจุลาลักษณ์นั่นเองค่ะ
คือชุดนี้นะคุณผู้ชมตั้งใจจะสื่อความงามที่เปล่งประกายดั่งทองคำ
แอนนาเองก็ถ่ายทอดอินเนอร์ออกมาได้ดีตรงโจทย์เป๊ะค่ะ
และชุดไทยจักรีสีชมพูอีกหนึ่งชุดตอนกลางวันเป็นไงสวยมากจริง
ส่วนนางงามรุ่นพี่อย่างอาแมนดาออฟดัมค่ะ
ปีนี้เขาขอมาในทีมนางนพมาศแบบนางเงือกเห็นไหม
นี่ริมสระว่ายน้ำนะถูกต้องลุคเงือกน้อยของด้าก็เราใจสั่นอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วก็ตรงโจทย์นะวันเพ็ญเดือนสิบสองไปเลยเห็นพระจันทร์ด้านหลังไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเวอร์ น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ใช่ค่ะส่วนทางด้านสาวปุ๊กลุ๊กนะคะพ่วงน้องรักจีน่าเดอะเฟสมาร่วมคอนเทนต์คุณดูดี

เหมือนจะรีบไปขึ้นเวทีแล้วไปไม่ทันแว้นมอไซค์กันไป

ว่าอาสาไปส่งคนลอยกระทงด้วยและอินเนอร์คือแบบเป็นจริงเป็นจังมากนะคะ
ไม่เสียชื่อเจ้าแม่คอนเทนต์จริงนะจ๊ะพี่แจ๊ค
ชอบคนไหนถูกใจคนไหนคบกันได้วันนี้แน่น
ใช่นะคะสีสันของลูกคนบันเทิงไม่แผ่วเหมือนกันค่ะ

ต้องมาต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นธิดานพมาศเล็กพริกขี้หนูค่ะ
น้องแต่งไทยนี่สบายแดงมาเลยจ้า
แม่แจงจัดให้สีผมสีชมพูเจ็บ

สบายแดงแรงฤทธิ์มากน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะคะลูก

น้องสโหน่ลูกพ่อมอสแล้วก็น้องนาวานลูกแม่อ้อม
นี่มาแบบน่ารักเทลน

มาน้องไทก้าดีกว่าลูกแม่นิวเคลียร์นะคะ
นั่งงำนางอไม่ไหวเป็นไรอะลูกนี่
ผมไม่อยากแต่งเลยอะพ่อแม่
เพราะโรงเรียนที่แต่งชุดไทยน้องไทก้าเลยไม่จอยเท่าไหร่ค่ะ
ยิ่งตอนมารุมมาตุ้มแตกแบบไม่ไหว
แล้ว ผมกล้ากล้าไม่ไหวแบบนี้เลย
คือให้แต่งเป็นชุดแบบซุปเปอร์แมนยังง่ายกว่าอะไรอย่างนี้
ชอบแต่คนที่จอยคือใครรู้ไหมคะ
คุณแม่กับคุณป้าค่ะให้ดูคุณอุ้มลักษณะค่ะ
มาในธีมพระเพื่อนพระแพงนี่
สวยหวานสวยแพงนะคะไม่ไหวจริง
ปิดท้ายด้วยคนนี้คุณผู้ชมสาวแซมมี่

ลอยกระทงปีนี้มาชุดอะไรอยากบอกคุณผู้ชมนะคะ
คือเขาบอกว่าการแต่งตัวนางนกฟาดเล่นเซิร์ฟน่ะ
คือยังต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
อยากให้แซมมี่เนี่ยค่ะคือมีไอเดียฝากไปบอก

เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่านะคะมันต่อเนื่องจากฮาโลวีนหรือเปล่า

สไตล์นางก็คือคอนเทนต์นางตามเทศกาลใช่ไหมฮะ

แต่งหน้าผีมันต่อเนื่องจากฮาโลวีนนะ
ให้แต่งผีผีให้แต่งผีผีแล้วก็สบายแดง
แล้วก็แบบว่าให้ดูแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเรื่อยแล้วก็เซิร์ฟไปด้วย
เพราะว่าเพราะว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ขายได้
อ่านะคะฮาโลวีนปามามี่ไปแล้วนะคะ
พอลอยกระทงพี่ป้องอยากเห็นเจมมี่นะคะ
เราเซิร์ฟอย่างนี้ลงถลายได้ไหมคะ

เพื่อนไม่เตือนบ้างเหรอคะจะตกน้ำแล้วเนี่ย
จะตกน้ำเหมือนกันลองเอาหน้าลงลองเอาหน้าลงเอาหน้าลงไป
แล้วไปเอาเหรียญมา แล้วสักพักอมไม่ไม่อม อา ไม่ไม่ไม่อม

นี้เขาไม่ค่อยอยากจะให้แบบว่าเอาเหรียญใส่ในกระทงเท่าไหร่

พักเดี๋ยวฉันไปสามารถเล่นกับเครื่องเล่นได้นะ